ไปหาของกินอร่อยกันดีกว่า
เราเคยโปรยเอาไว้เรื่องของงบกุ้ง
หน้าตามันเป็นยังไงเอาบอกตรงก็ไม่เคยกิน
งั้นไปติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
ไอ้ที่เห็นนี่แหละคืองบกุ้ง โอ้
โหระพงโหระพาป่ะวางเอาไว้แบบนี้
แล้วเครื่องต่างที่เตรียมไว้ตักโปะตักโปะโบกลงไปเลยฮะ
นี่คือเมนูงบกุ้งของคุณยายท่านหนึ่ง
ซึ่งขายอยู่ในตลาดนั่งแคร่
แลคลองวัดชะลอตำบลวัดชะลออำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ไกลนี่เอง จ้า ของดีนะเนี่ย
โอกาสลองไปกันนะเขาบอกว่าเมนูงบกุ้งเนี่ย
เป็นเมนูโบราณหาทานได้ยาก
จริงนะไม่ค่อยมีขายที่ไหนหรอกครับ
แล้วกว่าจะทำได้มันใช้เครื่องปรุงเยอะมีอะไรบ้างอะ
กุ้งนะน้ำพริกหัวปลีกะทิผักผักชีฝรั่ง
แล้วตักลงไปในหมกที่เตรียมจะห่อแบบนี้

แล้วก็ห่อด้วยฟอยแบบนี้ตัก กุ้งใส่อย่างที่เห็น อืม
นทบุรีก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าเที่ยว